ช่วงนี้มาพูดคุยกันเรื่องของการลงทุนกันหน่อยนะคะ
วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการลงทุนมาอยู่กับเราณตรงนี้เลยนะคะ
สำหรับคุณแพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

วันนี้อยากจะพูดคุยกับคุณแพทย์เรื่องของการใช้บัตรเครดิต
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่บ้านนี่แหละ
มีบัตรเครดิตอยู่ในมือบางคนเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สองสาม ใบด้วย
เครดิตถือว่าสะดวกสบายแต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็อันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ค่ะ
ตอนผมเป็นวัยรุ่นนะครับ โอ้โหตอนที่ไปต่างประเทศเนี่ยอยากได้บัตรเครดิต อืม อา
เพราะเราจะได้แบบโอ้โหได้ซื้อนู่นซื้อนี่ สบาย
คุณเปิดบัตรเครดิตเลยหลายๆอัน แล้วรูดมาให้เต็มที่เลย อืม
เต็มหมายถึงว่าทุกใบรูดให้เต็มที่

ก็ลองทำไงก็ชีวิตหายนะเลย

ใช่ เพราะว่าเอ่อมันมันยากตรงที่ว่าบัตรเครดิตเนี่ย
คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ได้มองว่าพอพอรูดไปแล้วเนี่ย
เราต้องคือคนไม่ได้บอกว่าต้องใช้คืน
คือคนมองว่าจ่ายขั้นต่ำก็พออย่างเงี้ย

เพราะก็นึกว่าเหมือนโอ้เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันซื้อทีวีได้แล้ว

แล้วเรามองว่าอ๋อขั้นต่ำจ่ายนิดเดียวเองต่อเดือน
สมมุติรูดไปสองหมื่นจ่ายสองพันก็ได้

งั้นเริ่มแรกเลยเนี่ยให้คุณแพทย์ช่วย
เรียกว่าวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตกันหน่อยดีกว่าว่า
พฤติกรรมของคนในการใช้บัตรเครดิตเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่ามันอยู่ที่ช่วงอายุ นะครับอืม
คนคนที่สมัยเนี้ยถามว่าคืออีกหน่อยผมเชื่อว่าบัตรเครดิตจะโตขึ้นเยอะมากเลย

เพราะอะไรเพราะว่าคือคนเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำเงินเดือนหมื่นห้าไง

อ่าแปลว่าจบการศึกษาปั๊บเนี่ยเป็นหนี้ได้เลย

เป็นหนี้ได้เลย ใช่ บัตรเครดิตเท่ากับหนี้
ใช่ เรื่องนี้น่ากลัวมากแต่แต่ว่ามันก็คือมันมีสองด้านนะ เออ
ด้านมีประโยชน์ก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเงินฉุกเฉินให้เรานะครับค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ด้านที่ข้อเสียเนี่ยผมว่าปัจจุบัน มันมันเป็นเรื่องของการเนี่ย
เราเอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วเราลืมว่าเราต้องคืนอืม
แล้วสิ่งที่คนไม่รู้เนี่ยคือดอกเบี้ยมันสูงมากของบัตรเครดิต
พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยกันหน่อยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่เราก็จะสนใจแค่ว่ารูดไปเท่าไหร่
จ่ายคืน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่ หรือว่าจ่ายคืนราคาเต็มเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่
ทีนี้ดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะส่วนมากเวลาสมัครเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ

และทีนี้งั้นให้คุณแพทย์ช่วยอธิบายหน่อยดีกว่าเพราะเชื่อว่าหลายคนยังชะล่าใจใช้คำนี้ละกันกับการใช้บัตรเครดิต
เอาง่ายๆ คือเวลาเราเป็นหนี้เนี่ยเราบอกโอ้โหถ้าดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ก็นับว่าเยอะแล้วเนาะ อืม
แต่ถ้าค่าเฉลี่ยบัตรเครดิตเนี่ยอย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปต่อปี

ใช่ มันทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยที่ผมเจอคือถ้าเวลาคนคนคนใช้บัตรเครดิตเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีใบเดียว
พอคนมีบัตรเครดิตปั๊บเนี่ยพอพอมีแบงค์หนึ่งเดี๋ยวแบงค์อื่นก็จะมา offer ถูกไหม ใช่

คราวนี้ก็มีได้ทุกแบงค์เลย นะครับก็เป็นหนี้ได้ทุกแบงค์เลย

คือตรงนี้มันเป็นปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเราคนรุ่นใหม่เราใช้จ่ายเยอะขึ้นง่ายขึ้นถูกไหมนะครับ
เราอยากได้ของอะไรมากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันต้องระวังไงมันต้อง มันต้องดูพฤติกรรม อืม
ไม่งั้นสุดท้ายเรากลายกลายเป็นหนี้แล้วเราผ่อนรายเดือนเนี่ยสุดท้ายพอได้เงินเดือนมาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยมันตัดจะจ่ายบัตรเครดิตหมดนะ

อย่างนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าให้คุณแพทย์อธิบายเป็นเป็นตัวเลขที่เห็นชัดเจนอย่างเช่นสมมติว่าเรารูดไปห้าหมื่น
ในแง่ของการจ่ายคืนในแง่ของดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ยังไงคะ
คือตัวเลขชัดๆนี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าคือคร่าวๆคือมันมันน้อยอะ
คือเวลาไอ้ขั้นต่ำต่อเดือนที่ต้องจ่ายมันน้อยทำให้เรารู้สึกว่าเราเราแค่นี้เอง
อืม เออดังนั้นอ๋อมีใบหนึ่งก็โอเคนะมีสองใบมีสามใบมีสี่ใบก็ได้
แต่พอรวมกันทีนี้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็คือน้อยเหมือนกันไหมคะดอกเบี้ยทั่วยี่สิบ
นี่ถ้ารวมแล้วกับขั้นต่ำอะไรอย่างนี้เวลาจ่าย
คือมันดอกเบี้ยเนี่ยมันมันอยู่ในสิ่งที่เราจ่ายอยู่แล้วไงเราไม่รู้สึกไง

เรารวมกันไปแล้วก็อ๋อเดือนหนึ่งจ่ายแค่นี้เองนะครับตรงนี้ต้องต้องระวัง
เพราะว่าเนี่ยที่ผมเจอคือคนรุ่นใหม่พอพอเป็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะไม่มีเงินเก็บ

พอไม่มีเงินเก็บเนี่ยเขาก็จะลงทุนไม่ได้
พอลงทุนไม่ได้เนี่ยอนาคตเรื่องการเงินเนี่ยมันจะแย่ลงเรื่อย
เออคือพูดง่ายๆว่าทำงานเพื่อใช้หนี้ตลอดอะฟังดูมันแย่นะนะครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่มีบัตรเครดิตแล้วตอนนี้ก็รู้สึกชีวิตหายนะแล้ว
คือจริงด้วยเนาะรู้สึกว่าพอใช้ไปทำงานใช้หนี้ได้ยินคำนี้รู้สึกว่ากังวลใจแล้ว
อย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงคะคุณแพทย์ต้องบอกแล้วล่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเราต้องมาต้องมาดูใหม่นะ ครับคือหนึ่งต้องต้องรู้ก่อนว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง นะครับอืม
ข้อดีคือมันเป็นเงินฉุกเฉินให้เราถูกไหมถ้าเรา ขาดเงินนี้เราใช้บัตรเครดิตได้เลย นะครับ ค่ะ อืม
อันนี้ดีมีดีมีแล้วทำให้เรามีเครดิต
เรามีเครดิตหน่อยเราจะกู้ซื้อบ้านซื้ออะไรเราก็ทำได้
ถูกไหมครับแต่ข้อเสียมันก็คือว่าเราต้องเราต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย
คืออย่างผมเนี่ยผมผมเจอที่ที่บอกอะ
มีบัตรเครดิตหลายใบรูดเต็มวงเงิน ตอนนั้นอยู่ต่างประเทศด้วย

ว่าเครียดมาก เครียดเครียดมากคือมันเครียดมาก
นะครับแล้วผมทำธุรกิจด้วยก็คือเงินธุรกิจช็อตก็ดึงบัตรเครดิตดึงบัตรเครดิต
คือสุดท้ายมันกลายเป็นว่า คืออยากเตือนคนคนรุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นหลังเนี่ย
ว่าเวลาเรา เวลาเราเรามองเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยเราเราต้องเริ่มเข้าใจกันว่า
จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะรูดเนี่ยต้องมองว่าเราจ่ายได้เต็มจำนวน

คนฝึกวินัยคือจ่ายจ่ายเต็มจำนวนก่อน
ไม่ อา มีกี่ใบไม่สำคัญนะ แต่คือรูดปั๊บจ่ายจ่ายเต็มจำนวน

ค่ะ หรืออย่างธุรกิจบางบางคนเนี่ยใช้บัตรเครดิตในการทำธุรกิจเนี่ย
ปลายปีนี้ได้ตั๋วเครื่องบินฟรีไปต่างประเทศ
ตรงนี้มันก็เป็นประโยชน์ซึ่งซึ่งถ้าเราถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ย
และบริหารดีเนี่ยผมว่าชีวิตการลงทุนมันดีขึ้น
ชีวิตเราดีขึ้น และจะมีเงินเหลือในการลงทุนได้อืม
เห็นวันนี้คุณแพทย์เตรียมสไลด์มาด้วยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับบัตรเครดิต

ก็คือตอนนี้ก็มามาดูว่ายอดบัตรเครดิตของประเทศเราเนี่ย

คือตอนนี้จากประชากรเราเกือบ เจ็ดสิบ ล้าน
บัตรเครดิตมันเกือบ ยี่สิบ ล้านแล้วเนี่ยสิบแปด ล้านแล้วตอนนี้
นะครับ ดูก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับ
แต่มันมีตัวเลขที่น่าสนใจกว่าก็คือว่าหนี้เสียนะครับ อื
นี่เสียประมาณ๓แสนใบจาก๑๘ล้านใบ
จากบัตรเครดิตนั่นแปลว่าประมาณสักโอ้โหเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะที่ที่คนเป็นหนี้เสีย

คือคนเหล่านี้ถ้าเรามานั่งดูก็แปลว่าเฮ้ยเขา
เขาไม่ได้ตระหนักตั้งแต่ตอนเริ่มไงว่า
สุดท้ายมันมันกลับมาหาตัวเอง
นะครับแล้วตรงนี้มันทำให้ชีวิตมันมันมันแย่นะ
มันแย่นะครับ จำคำคุณแพทไว้ว่าชีวิตจะหายนะ
ถ้างั้นให้คุณแพทย์ฝากหน่อยได้ไหมคะถึงคนที่กำลังจะมีบัตรเครดิต
หรือว่าตอนนี้มีบัตรเครดิตหลายใบก็ตามหรือว่าใช้บัตรเครดิตอยู่เนี่ย
ใช้ยังไงให้ให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีสูงสุด
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ให้ปลอดภัยที่สุด
ครับก็อย่างแรกต้องต้องเริ่มฝึกก่อน
เริ่มฝึกก็คือว่าเราเราลองลองฝึกจ่ายให้ครบจำนวน

เรื่องที่อันตรายที่สุดของบัตรเครดิตผมว่าหายนะมากสุดคือ
เราเริ่มจากจ่ายขั้นต่ำ แล้วเรารู้สึกว่าเราจ่ายขั้นต่ำได้
ไอ้การจ่ายขั้นต่ำแปลว่าคุณจ่ายไม่ได้แล้วไง

อันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่นะว่าไม่ใช่จ่ายได้
การจ่ายขั้นต่ำคือจ่ายเต็มไม่ได้
แต่บางครั้งเวลารูดอะไรของใหญ่มันก็จ่ายไม่ไหวไหมคะ
สมมุติมีความจำเป็นต้องรูด
ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลหกหมื่นแบบนี้
โอ้อันนั้นลำบากอันนั้นก็คืออันนั้นเป็นเหตุฉุกเฉินไง
ซึ่งมันอาจจะมีบ้างซึ่งอันนั้นเป็นข้อดีของบัตรเครดิตนะ
ทำให้เราเราเรามีเงินเวลาฉุกเฉิน
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องพยายามเคลียร์ให้เร็ว

เพราะเวลาพอกไว้อย่างอย่างผมเคยพอกไว้อะพอกไว้แบบโอ้โหห้าห้าหกใบพร้อมกันเนี่ย
สุดท้ายมันแบบมันกระตุกหมดทุกอย่างอะ
คือชีวิตมันก็แย่ลง
เพราะเราแบบทำงานมาแล้วแบบสุดท้ายมันไม่เหลืออะไรเนี่ย
ผมว่าตรงนั้นมันมันต้องระวังต้องระวังนะครับ
อย่างแรกคือต้องต้องใช้จ่ายให้แน่ใจว่าเราจ่ายได้
ต่อเดือนจ่ายเต็มจำนวน ก่อนที่จะรูด ก่อนที่จะรูดนะ อ่าเพราะฉะนั้นใครที่กำลังตัดสินใจ
มีบัตรเครดิตหรืออยากจะทำบัตรเครดิตเพิ่มหรือตอนนี้มีบัตรเครดิตแล้วจ่ายขั้นต่ำอยู่อาจจะต้องคิดใหม่
เมื่อสักครู่นี้คุณแพทย์พูดไว้น่าสนใจมากที่บอกว่า
เราจ่ายขั้นต่ำเท่ากับว่าเราทำงาน
แล้วเราก็ทำงานใช้หนี้เอาเงินเดือนมาใช้หนี้ตลอดเวลา

พอไม่มีเงินเก็บเราก็ไม่สามารถจะไปลงทุนได้
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่หลายคนอาจจะยังมองไม่ถึงว่า
กับแค่การจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำเนี่ย
จะมีผลโยงใยไปถึงอนาคต
ว่าเราจะลงทุนไม่ได้ถึงขนาดนั้น

เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจก่อนนะคะว่า
เรามีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น

แต่ต้องมั่นใจด้วยว่าเราสามารถ

ก็คล้ายกับพระราชปนิษฐานของ
หลวงราชการที่เก้าเหมือนกันนะคะเรื่องของความพอเพียง
ไม่ว่าจะลงทุนเรื่องของเศรษฐกิจหรือการใช้เงินก็ตาม
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นใช้ให้พอดีพอประมาณ

วันนี้ต้องขอบคุณคุณแพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุม

ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชาการใช้บัตรเครดิต

ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของมินลามินลาไป ครับผม

เดี๋ยวส่งหน้าที่นี้ต่อให้กับคุณจุธารัฐแล้วก็คุณสืบสกุลค่ะ